ทุกผู้ชมครับตามกันต่อหน่อยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีเมื่อวานนี้

เป็นครูที่คอยดูแลเด็กด้วย

จับหน้าอกเขาไปล้วงกระโปรงเขาด้วย
เด็กเขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งไปให้คุณพ่อดู
แล้วตอนเย็นตอนค่ำเนี่ยเมื่อวานนี้มาที่บ้านเด็ก

ทำทีเหมือนจะมาขอโทษแล้วก็ขอให้ลบคลิป
คุณกันจอมพลังที่ตอนแรกทราบข่าวแล้วเนี่ยนะ

ชาวโบ้งชาวบ้านทราบข่าวมาเขาโมโหกันมากนะฮะ
แบบโอ้โหครูคนนี้นี่เกือบตายนะฮะไปดูนะฮะ เอามันไปเลย
ไม่ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น

ใจเย็นใจเย็น
อย่านะพี่เสียเปรียบเลยนะ
บันลังไม่มากันนี่เรียบร้อยนะฮะ

บ้านพักของเด็กแถวบางเขนในกรุงเทพนะครับ
นายพิทักษ์นะฮะที่เป็นครูของเด็กนะฮะ

คือเมื่อวานนี้เนี่ยนายพิทักษ์บอกว่าต้องการมาขอโทษพ่อกับแม่เด็ก

แต่แม่เด็กบอกครูเขาบอกเขาขอให้ลบคลิปด้วย
แล้วเมื่อวานนี้เขาก็อ้างว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปี ที่อยู่ในการดูแลของเขาเนี่ย
ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง แถวสายไหมในกรุงเทพเนี่ย
เขาอ้างว่าเขาก็คอยช่วยเหลือเด็กมาตลอด

เพราะเด็กนักเรียนหญิงคนนี้มีพฤติกรรมที่เกเร
แล้วเคยจะถูกไล่ออกมารอบนึง
เขาก็ออกหน้าในการรับรองความประพฤติไว้ให้เดี๋ยวจะช่วยคุมประพฤติให้
ก็รับรองกับทางโรงเรียนเอาไว้ก็คอย ตักเตือนดูแลต่างนานา
ทีนี้วันที่เกิดเหตุ ที่ไปแตะเนื้อต้องตัวไปล่วงละเมิด
ไปจับหน้าอกของน้องเขาเนี่ย

นี่ครูพิทักษ์เสื้อขาวเนี่ย อ้างว่า คือพอพอเรียกเด็กมาคุยแล้วเนี่ย
พออยู่ใกล้ใกล้เด็กแล้ว มันสติหลุด เกิดอารมณ์ อ่า อืม
ก็เลยไป ล่วงเกินเขา แล้วเด็กเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ ค่ะ
แล้วเด็กถ่ายคลิปเด็กก็เลยส่งคลิปเนี่ยไปให้พ่อเขาดูว่าเขาถูกครูทำแบบนี้
แล้วทีนี้ บริหารเห็นว่า ผู้ปกครองรู้เรื่องนะว่าไม่สามารถเอาออกได้
ในฐานะผู้ที่ปรึกษาเอาเด็กไปดูแลเนาะควบคุมพฤติกรรมให้รายงานตัวเช้าเย็นเนาะ
ผมก็ทำแบบฟอร์มขึ้นมาให้ทำรายงานตัวเช้าเย็น
ก็คือตอนเช้าผมบอกว่ามาลงเวลาที่นี่นะ คุณก็อาจจะสอบถามนิดๆหน่อยๆอืม
คือคุณจะบอกว่าเด็กมีพฤติกรรมเกเรแบบนู้นแบบนี้
โรงเรียนจะไล่ออกคุณเลยไปรับประกันเรื่องจะดูแลความประพฤติเด็กให้อะไรให้เนี่ย

ก็ถือว่าเป็นการดีนะถ้าครูจะช่วยเด็กให้สามารถ เป็นเด็กที่กลับตัวกลับตัวเป็นคนดี
แต่ไม่ได้หมายความว่าช่วงที่คุณมาดูแลเขาเนี่ยแล้วคุณจะไปทำอะไรกับเขาก็ได้

ไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขาไปฉวยโอกาสกับเขา
คือหลังจากที่พ่อกับแม่เขาได้รับแจ้งจากลูกเนี่ยนะฮะ

คุณกันจอมพลังวันนี้เนี่ยความจริงตั้งใจว่าจะพาเด็ก
ไปร้องไปแจ้งความที่สอนอบางเขน

สุดท้ายวันนี้คุณกันเนี่ยนะพาพ่อกับแม่ของเด็ก
วัยสิบสี่ปีที่เป็นผู้เสียหาย
ไปร้องเรียนทางคดีขอความช่วยเหลือกับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ช่วยดูแลเรื่องนี้ให้เป็นพิเศษหน่อย
แล้วให้ดำเนินการกับตำรวจสอนอบางเขนด้วย
ถามว่าทำไม คุณกันบอก
ก็ไม่ยอมลงพื้นที่อะเมื่อวานเนี่ย

สุดท้ายเนี่ยบานปลายชุลมุนวุ่นวาย
ครูเนี่ยเกือบโดนประชาธรรมเกือบตายไป

แต่กลัวชาวบ้านกลัวญาติพี่น้องของเด็กเนี่ย

พ่อกับแม่เด็กเล่าให้บิ๊กโจ๊กฟัง

ครูคนนี้รู้จักมานานแล้ว
เพราะเป็นครูในโรงเรียนของลูกสาว
ไว้ใจให้ช่วยดูแลลูกสาวให้
หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยความประพฤติที่เกเลหน่อย
แล้วโรงเรียนก็จะไล่องค์ไล่ออกอะไรก็ว่าไป
ครูก็ช่วยรับรองความประพฤติเดี๋ยวจะดูแลให้

มีการโอบไหล่มีการจับแขนลูกบ้าง
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเออจะมีอะไรเกินเลย

ดูแลเหมือนครูกับลูกศิษย์เหมือนลูกเหมือนหลาน

จนเมื่อวานนี้ลูกสาวส่งคลิปวีดีโอมาให้พ่อดูตอนเที่ยง

แล้วพิมพ์ข้อความมาบอกบอกถูกครูเนี่ยมาล่วงเกินนะฮะ

คือครูไปจับหน้าอกเด็กอะไรพวกนี้ด้วย
แต่พ่อบอกทีแรกพ่อก็ยังทำงานอยู่แล้วพ่อก็เปิดคลิปไม่เป็น
ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวถึงเย็นมาเนี่ยเดี๋ยวมาถามลูกอีกทีนึงก่อน
เพราะทีแรกก็พ่อพ่อยอมรับนะว่า
ทีแรกก็ยังไม่คิดว่าใช่หรือเปล่า

สุดท้ายเนี่ยตอนเย็นกลับมาที่บ้าน
ภรรยาเองก็โทรมาบอกก่อนบอกนี่ครูเข้ามาที่บ้านนะ พอมาถึงที่บ้าน ครูพิทักษ์ มายอมรับสารภาพกับพ่อกับแม่ของเด็ก ค่ะ
ขอโทษ บอกว่าเนี่ยตอนนั้นสติหลุดไปถูกเนื้อต้องตัวลูกสาว
มันก็เลยเนี่ยฮะถึงทราบความจริงว่าอุ้ยเขาทำกับลูกเราจริง
คือพ่อกับแม่ของเด็กบอกผิดหวังมากนะ
อุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจว่าเขาเนี่ยจะช่วยดูแลลูก
ให้ลูกเติบโตเป็นคนดีในสังคมเป็นนักเรียนที่ดี

ต้นเนี่ยเขาอย่างผมกับอาจารย์เนี่ยก็คือสนิทกัน
เวลาเรื่องเล็กน้อยที่เขาบอกมาเนี่ย
เราจะไม่ค่อยฟังเขาเราจะฟังอาจารย์มากกว่าครับ
เพราะว่าเขาเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้เขาก็เลยกลัวตรงนั้น
เขาเลยตัดสินใจทำเองเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เขาเห็นว่าครูกับแม่สนิทกันเขาเขากลัวแบบว่าแม่จะไม่เชื่อเขา เรื่องนี้นะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับรองผบตรนะครับก็เลยประสานไปยังทางพมแล้วก็กระทรวงยุติธรรม ให้มารับฟังปัญหาของทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องด้วยนะครับ จะได้ร่วมกันช่วยเหลือนะครับแล้วก็ได้โทรศัพท์ ไปยังสน.บางเขนนะกำ
ชับกับภูมิกับการสอนอบางเขน ให้ดำเนินคดีกับครูที่ก่อเหตุให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวลองฟัง บิ๊กโจ๊ก หน่อยนะฮะเดี๋ยวบ่ายสองเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่เด็กเขาจะไป เดี๋ยวเรียกร้องผู้กับปอมาแล้วก็มาคุยกับพ่อแม่เขานะแล้วจัดสายตรวจดูแลบ้านพ่อแม่เขาในช่วงนี้นะเออนะครับ

แล้วมีส่วนของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ
จะประสานไปนะว่าเออทางภูมิในการโรงเรียนเนี่ยต้องมีส่วนรับผิดชอบไหม
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือครูเนี่ยไปล่วงละเมิดเด็กเขาในพื้นที่โรงเรียนนะ
ซึ่งผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย ก็คงต้องเข้ามาดูแลตรงนี้ด้วย
จะดำเนินการอย่างไร คุณกันจอมพลังนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณกันบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
เพราะความจริงพอรู้ว่าครูเนี่ยบุกมาที่บ้านเด็ก
คือมันไม่ใช่แค่มาขอโทษจะมาขอให้เขาลบคลิป
แล้วลักษณะคมขู่คุกคามด้วยหรือเปล่า
แจ้งตำรวจสอนอบางเขนไปแล้ว แต่ไม่มา
ญาติพี่น้องเขาเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นพอรู้ว่าเอ้า
ครูที่ทำกับเด็กมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เขาวิ่งกรูเข้ามาเนี่ยเขาใส่เลยเนี่ย

วันนี้ก็เลยทีแรกตั้งใจจะพาไปแจ้งความที่สอนอบางเขน คือตั้งใจจะ
ตอน เช้าเนี่ย ใช่ เลยไปหาบิ๊กโจ๊กเลยดีกว่า พาไปวัน นี้แหละ เออ อื
คุณกันวันนี้ก็หลังจากที่พาครอบครัวของเด็ก
คุณพ่อคุณแม่ไปหาบิ๊กโจ๊กเสร็จนะฮะแล้วบิ๊กโจ๊กกำชับมายังสอนอบังเขนเนี่ย
ก็มาต่อที่สอนอบังเขนนะครับ เพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็มาถามเรื่องที่คาใจอยู่ด้วยก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
ติดต่อแจ้งตำรวจไปบอกให้มาช่วยหน่อยครูเขาบุกมาที่บ้านเด็ก อื
แต่ทำไมไม่มีตำรวจมา จนเหตุการณ์มันบานปลาย
คือทีมงานคุณกันเองก็ก็บาดเจ็บไปตอนที่ไปช่วยกัน
ครูเองก็คิ้วแตก ก็เลยมาถามตำรวจว่าทำไมไม่มา
ตำรวจบอกว่ายังไงรู้ไหม ไปผิดที่ ยังไงคะอยากฟังมากเลย

แต่เมื่อคืนใจดำผมพูดจริงปล่อยให้ทีมงานผมถูกรุมกระทืบแทน

แล้วก็ผมอยากจะฟังเหมือนกัน
วันนี้ทางสอนอเนี่ยจะพูดว่ายังไงจะมีคำขอโทษสักคำไหม

ภูมิกับการสอนอบางเขนวันนี้ก็ออกมาขอโทษนะครับ
แล้วก็ชี้แจงเหตุผลบอกเมื่อวานหลังได้รับแจ้งเหตุจากทางคุณกันจอมพลังเนี่ย
ตำรวจไปแล้วนะฮะ ค่ะ
ตำรวจก็ออกเดินทางเลยเพื่อไปที่เกิดเหตุ

มันหลงคุณรัชพรเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้น
มันมีหมู่บ้านที่ชื่อเดียวกันเนี่ยอยู่สามหมู่บ้าน

แล้วเพิ่งมารู้ตอนหลังนี่แหละว่าเหตุมันบานปลายไปขนาดนี้

เอาเป็นว่าในส่วนของคดีที่เกิดขึ้นตรงนี้
กับน้องนักเรียนวัยสิบสี่ปีเนี่ย
จากนี้ไปเดี๋ยวจะเร่งรัดจะดูแลคดีให้
ให้เร็วที่สุดให้เป็นธรรมที่สุด
ผิดที่แต่ไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดแล้วไปแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกคือจังหวะมันอาจจะสื่อสารผิด
ในส่วนของสถานที่ที่เราเร่งคุยกัน

พอถามสอบถามทางอะไรนะทางทีมงานสอกรเนี่ยเขาไปด้วยกัน
เขาก็ยังไปหลายที่เลยเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนอ้อมบ้าน
อะไรประมาณนี้มันเข้ายากนิดนึงในตอนเข้า
ประมาณนั้นแต่ผมอาจจะช้าอะไรประมาณนี้ครับต้องขออภัย

ก็เนี่ยไงท่านบอกท่านก็เพิ่งมารู้กันตอนหลัง
แหละว่าที่ตรงที่จุดเกิดเหตุ
เขาบานปลายกันขนาดนี้เลยเหรอ

ทุกผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสนบางเขนก็
ได้สอบปากคำพ่อกับแม่ของของน้องนะฮะแล้วก็เพื่อนนะครับ
โจ๊กเองวันนี้ก็ได้สอบถามด้วยนะครับ
พบว่าเหตุการณ์นี้ก็ถือว่ามีหลักฐาน
การทำผิดของครูอย่างชัดเจน

บันทึกเอาไว้ยาวถึงหกนาที
ตอนนี้ตำรวจได้รวบรวมหลักฐาน

ครูคนที่ก่อเหตุแล้วนะครับข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโทษคือจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาทนะฮะ
บอกว่าโรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองถูกไหม
คือถ้าลูกเขาจะเกลงเกเลแล้วครูบอกจะดูแลให้เนี่ย

ฉวยโอกาสมาทำร้ายเด็กซ้ำเติมเด็กไปอีก

ดีมีเยอะเพียงแต่ว่าน้องโชคร้ายที่ไปเจอครูแบบนี้